แล้วถ้าใครมีเด็ก โดยเฉพาะเด็กเล็ก สังเกตกันให้ดีดูอาการให้ดีเพราะ ว่าคุณหมอท่านหนึ่งออกมาโพสต์เตือนเอาไว้นะครับเพราะมีเด็กเล็กคนหนึ่งเล่นซน โอ้โห เอาเดี๋ยวเล่าไปเรื่อยๆว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ บอกเลยว่ามันมันหวิดที่จะทำให้น้องคนนี้เสียชีวิตได้เลยนะ คือเรื่องราวมันมีอืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อา อยู่ว่าใน เฟซบุ๊ก ที่ชื่อคนนี้นะครับ

เริงอาการงอแงเอา มือเนี่ยขยี้จมูกบ่อยๆ แม่ของเด็กก็คิดว่าเป็นหวัดหรือเปล่า งั้นพาไปโรงพยาบาลก็ไปที่โรงพยาบาลสิชล ตัวเขาเนี่ยพอส่งไปพบแพทย์ก็ไปพบกับผู้เชี่ยวชาญเลยเพราะว่าต้องให้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านหูคอจมูกดู อืม อืม ค่ะ อืม
พอแพทย์เขาดูแล้วเนี่ยดูอาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่เอางี้แล้วกัน ไปเอ็กซเรย์เลย พาไปเอ็กซเรย์ดูว่ามีสิ่งแปลกปลอมในรูจมูกหรือไม่แล้วพบ เนี่ย เนี่ยเห็นไหมโอ้โหเป็นก้อนโลหะอยู่ในรูจมูกแบบนี้อยู่ทางด้านซ้ายนะครับเราก็วงแดงๆเอาไว้คุณผู้ชม จะได้เห็นด้วยนะจาก ฟิล์มเอ็กอืม นี่เหรอ อืม ค่ะ ซเรย์แบบนี้คุณหมอเองเนี่ยเห็นแบบนี้แล้ว
เอาล่ะแบบนี้ต้องผ่าตัดแล้วก็เลย ให้เด็กน้อยสามขวบเนี่ยงดน้ำก่อนแล้ว ก็อาหารด้วยแล้วก็ให้น้ำเกลือทางเส้นเลือดและเตรียมเข้าห้องผ่าตัดใหญ่ เรื่องใหญ่เลยนะ อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อาจจะดูแบบว่าน่ากลัวนิดนึงนะ ทีเนี้ย

สารเคมีออกมาไง มันก็เลยไปกัดกร่อนเนื้อเยื่อภายในโพรงจมูก อ๋อใช่
ทีนี้ต้องแบบต้องอะไรต้องขูดไอ้เนื้อเยื่อที่ตายภายในโพรงจมูก
ออกอีกเพื่อไม่ให้มันเน่า
โอ้โหคุณหมอเขาบอกว่ายังโชคดีนะที่มันไม่ทะลุไปถึงโพรงอากาศข้างจมูก
ไม่อย่างนั้นอาจจะทำให้เกิดอาการไซนัสอักเสบและเกิดการติดเชื้อตามมาอีก
น่ากลัวนะไม่ใช่เรื่องเล่นนะ ใช่ครับคุณหมออารักษ์บอกว่า
เนี่ยต้องแนะนำพ่อแม่ผู้ปกครองหรือว่าคนที่ดูแลเด็กด้วยนะ
สังเกตสังกายให้ดีเพราะว่าถ้าเด็กหายใจผิดปกติน้ำมูกมีกลิ่นเหม็น
สันนิษฐานเลยว่าน่าจะมีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในรูจมูก
แล้วถ้าเกิดเข้าไปจริงต้องปฏิบัติเบื้องต้นยังไง ยังไงคะ?
อย่างแรกให้ใช้มือเนี่ยปิดรูจมูกอีกข้างหนึ่งแล้วสั่งน้ำมูกแรง
เพื่อให้สิ่งแปลกปลอมที่เข้าไปในรูจมูกอีกข้างหนึ่งหลุดออกมา ฟึดออกมาอย่างนี้
ลักษณะแบบนี้อย่างที่สองคือห้ามหรือพยายามใช้ครีมแล้วก็เครื่องมือต่าง
ที่จะไปคีบเอาสิ่งแปลกปลอมออกมาเพราะว่าอะไรรู้ไหม ยังไง
มันจะดันกลับให้ลึกเข้าไปอีกอะสิ โอ้โหทีนี้ถ้ามันเข้าไปถึงหลอดลมหรือว่าปอด อันตรายหนักเลย เออใช่ อ๋อค่ะ
นะแล้วอย่างที่สามกรณีที่สั่งน้ำมูกแล้วก็ยังไม่หลุดออกมา
ทำไง ถูกต้องไปหาหมอเลย ไปพบแพทย์
ต้องบอกอย่างนี้คุณชนะดิฉันมีประสบการณ์ตรงกับตัวเอง
ยังไงน้อง ใบตอง ตอน เด็กๆอะเอาสก๊อตเทปอะ ปั้นแล้วก็ยัดใส่รูจมูกอะ จ อืม เออ
จริงอันนี้พูดจริงนะไปโรงพยาบาลเลยนะคะ
คือเอาออกไม่ได้เพราะว่าสั่งแบบที่คุณหมอบอกสั่งแล้วมันไม่ออกไม่ออกไง

คือเป็นอย่างนี้จริงสำหรับเด็กเนี่ยวัยสองขวบสามขวบเขากำลังเรียนรู้
เพราะฉะนั้นพ่อแม่ถ้าเกิดเห็นความผิดปกติของลูกแบบนี้นะ
ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลให้แพทย์รักษานะคะ